เมาส์เรื่องพี่แจ๊คเราเมาส์กันเรื่องคนที่สวยกว่าพี่แจ๊ค

ดิวอริสลาต้องยกให้เธอจริงช่วงนี้เนี่ย
ข่าวเธอเยอะซะเหลือเกินเรื่องดรามงดราม่า

แต่ว่านี่แหละค่ะวันนี้จะพูดถึงเรื่องแฟชั่นผมหน้าม้า
ซึ่งสาวดิวเนี่ยก็เป็นอีกคนที่ไม่ยอมตกเทรนด์นะคะ
ลุกขึ้นมาแปลงโฉมทำผมหน้าม้านี่วันเกิดเขาไปทำบุญไง
ใส่ชุดไทยไปนะเป็นไง
ปกติชุดไทยหลายคนคิดว่าต้องตีกระบังรวบหม้ออะไรอย่างนี้ว่าไปใช่ไหม
อยากทำตาม มาลุคนี้ก็เก๋หวานได้เหมือนกันนะคะ

หากใครยังจำกันได้ทรงผมหน้าม้าของสาวดิวเนี่ยเป็นซิกเนเจอร์ประจำตัวของเธอมาตั้งแต่เข้าวงการนี่ดูสิ

แล้วก็หน้าม้าน่ารักสวยใสเลยอะ
ต่ออีกคนนึงดีกว่านะคะคนนี้ก็หน้าม้าเหมือนกันจ้ะคุณแม่ลูกสอง

ถูกต้องคุณแบ๊วสุดแบ๊วเวอร์
คนนี้เพิ่งตัดสินใจหันผมหน้าม้าเปลี่ยนลุคตัวเองนะคะแบบสดร้อนเลยนะจ๊ะ
หลังจากที่หั่นผมหน้าม้านะจนเป็นที่พอใจของตัวเองแล้ว
สาวลีเดียค่ะก็โพสต์แคปชั่นไว้แบบนี้
ตอบให้แล้วนะคะว่ารอดจริงค่ะแม่
ซึ่งก็ดูเหมือนว่าชาวเน็ตนะจะพร้อมใจกันเทคะแนนให้กับทรงผมหน้าม้าของสาวลีเดีย
บอกเลยว่ากดไลค์ผ่านฉลุยไปเลยจ้ะแม่
แถมยังชมเป็นเสียงเดียวกันด้วยนะว่า
อุ้ยน่ารักอะดูเปลี่ยนเป็นสาวหวานละมุนเลย
ความแบ๊วเนี่ยให้ไปเลยจ้ะสิบ สิบ สิบไม่หัก

เห็นแบบนี้แล้วก็นึกย้อนไปถึงผมหน้าม้าแบบ

อันนี้เป็นอัลบั้มเดี่ยวชุดที่สามนะคะ
เออออกมาแบบนี้ต้องยอมเลยนะแม่

ยุคนั้นต้องบอกว่าออกเทปยุคนี้ไม่มีแล้วมั้ยเนี่ย
คุณผู้ชมปิดท้ายด้วยซุปเปอร์สตาร์สาวของดิฉันค่ะ
คุณอ้ำพัชราภาภาพนี้ ค่ะ
คือจริงเป็นภาพที่คุณอ้ำเนี่ยตั้งใจที่จะโพสต์
พื่อรีวิวกระเป๋า อันนี้เพิ่งลงด้วยนะ
อวดกระเป๋าเป็นภาพล่าสุดนะคุณผู้ชม

ว่าคุณอ้ำเนี่ยคือหน้าเด็กอยู่แล้ว
พอทำหน้าม้าก็ยิ่งเด็กลงไปอีกนะคะ
แล้วก็ทำให้ย้อนนึกถึงสมัยเมื่อสิบสองปีที่แล้วนะคะ

แล้วเล่นคุณเป้อารักแบบเซอร์เนาะ

นี่แหละค่ะคุณผู้ชมเป็นไอเดียสาวที่นั่งดูอยู่ตอนนี้
เรื่องนี้ถือว่าเป็นเรื่องที่พี่อ้ำเปลี่ยนลุคเหมือนกัน

ใช่น้ามาช่วยได้นะคะ

ตีนกามานะคะตอนยิ้มเนี่ยทำไงอะ ไม่เป็นไร

เปิดแล้วแต่คิวยาวเชียวเธอตอนนี้